ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางครั้งเนี่ย เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน
เข้าใจว่ามีหน้าที่ในการค้ำหัวก็ต้องเล่าไปตามข่าวที่เขาเขียนมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางครั้งมันอดไม่ได้จริงๆอย่างมีการข่มขืนเด็กอย่างเงี้ย
เออมีการไปทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็อาจจะแบบเออใส่ความรู้สึกเข้าไป
คือมันจำเป็นเนี่ยที่กฎหมายบ้านเมืองมันต้องลงโทษให้มันหนักกว่านี้หรือเปล่า
คือไม่ใช่ว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บเข้าไปปล่อยออกมาเข้าไปปล่อยออกมา
สุดท้ายเนี่ยก็มาก่อเหตุแบบนี้อีก นี่คือนี่คือ
นี่คือความคิดเห็นของเราไงเราใส่ความคิดเห็นลงไปอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ผิดหรือถูกอะนะแต่ในมุมของพี่พี่ว่า
ก็กูมีลูกเป็นผู้หญิงอะ แล้ววันหนึ่ง คุณแบบ จับไปแล้วปล่อยตัวออกมา
จับไปปล่อยตัวออกมาซึ่งไม่ได้บังคับใช้กฎหมายที่มันรุนแรงจริงเนี่ย
มันมีผลไปถึงอะไรถึงลูกหลานเราต่อไปนะ ใช่
ว่าเราจะอยู่ร่วมกับไอ้คนประเภทนี้เหรอ
เราจะต้องทำยังไงเราไม่ได้รุนแรงว่าต้องประหารเขานะหรือไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าฆ่าแล้วข่มขืนเนี่ยคุณควรจะประหารไปเลย
เพราะว่าพี่เชื่ออย่างหนึ่งจากประสบการณ์ที่ทำข่าวมา
พี่ไม่เคยเห็นใครแม่งกลับตัวได้จริงๆอะ
พี่อ่านข่าวเรื่องพวกนี้มาเยอะ ส่วนใหญ่จะมีคำหนึ่ง ครับ
ประวัติในคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อน
วันนี้ความเลวทรามระยำตำบอนไปถึงขั้นครู ข่มขืนเด็กนักเรียน
สุดท้ายแล้ว พักราชการไว้ก่อน
ขอโทษนะถ้าเป็นภาษาพี่คุยกับเพื่อนพักทำเหี้ยอะไรอะ
มึงออกก็ออกไปเลยคือมันซึ่งหน้าอยู่แล้วไงถูกไหม
อันนี้ในมุมของพี่ไงแต่คำแบบนี้พี่ไม่สามารถพูดไปได้
ตอนที่พี่อ่านข่าวแต่ถามว่าในความรู้สึกพี่อะ
มันเรียกร้องอยู่ข้างในอยากจะพูดพี่เป็นมนุษย์
แล้วพี่ก็มีลูกเป็นผู้หญิง พี่ก็แค่รู้สึกแบบนี้อะไรอย่างนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป